แต่ส่วนของดิฉันคนร้ายรายนี้ที่ขอนแก่นกำลังตามตัวอยู่ค่ะหาเบาะแสอยู่นะคะ
เพราะว่าคือคุณป้าท่านหนึ่งเก็บหอมรอมริบรวบรวมเงินมากำลังจะไปฝากธนาคารในวันนี้ค่ะ
เงินทั้งหมดเนี่ยกว่าแสนบาท แล้วมีทองอีกแปดบาทเตรียมเอาไว้นะคะโอ้ โห
แต่ไม่ทันค่ะเมื่อคืนนี้คนร้ายเข้ามาแล้วก็หยิบกระเป๋าที่ใส่เงินไป
เอาเงินสดกับทองเอาไปหมดเลย มาข้างตัวแบบนี้เลย มาถึงข้างตัวแบบนี้เลย
โอ้โห เนี่ยค่ะคุณป้ากำลังทำท่าให้ดูว่าเมื่อคืนนี้นอนยังไง
คือนอนนอนเพราะว่าลูกชายเนี่ยออกไปทำธุระข้างนอกยังไม่กลับ
ก็เลยไม่ได้ล็อกบ้านไม่ได้ล็อกห้องนะคะแล้วก็กระเป๋าไว้ข้าง
ในกระเป๋ามีเงินสดมีทองคำนะคะเนี่ยค่ะตื่นเช้ามากระเป๋าไม่อยู่ก่อน
กระเป๋าไม่อยู่ก็ไปบอกลูกชายช่วยกันหากระเป๋าค่ะนะคะ
ปรากฏว่ากระเป๋าเนี่ยไปอยู่บนตู้โชว์ในห้องโถง
คือมันผิดที่แล้วอะก็ใจคอไม่ดีแต่ไปเปิดกระเป๋าดู
ของในกระเป๋าหายหมดเลยค่ะ โดนเข้าให้แล้วค่ะมันเข้ามาเอา
ถึงในห้องนอนเลยค่ะคุณป้าสมภารเล่าทั้งน้ำตา
บอกหลังจากสามีเสียชีวิตไปเนี่ยเธอก็ทำไร่ทำนาเก็บหอมรอมริบมานาน
เงินที่ถูกขโมยไปเนี่ยก็กะว่าจะเอาไปฝากธนาคารวันนี้ค่ะ
แต่ไม่อยู่แล้วอะค่ะเสียใจมาก
แล้วกล้องวงจรปิดเนี่ยค่ะก็พังด้วย
ก็เลยมืดแปดด้านตอนนี้ไม่รู้จริงว่าใครที่ย่องมาเอาไปนะคะ
ก็ไปแจ้งความแล้วก็อยากจะให้ตำรวจช่วยจับคนร้ายมาดำเนินคดี
แต่ว่าเดี๋ยวตำรวจเนี่ยเขาจะไปดูกล้องที่จุดอื่นนะคะ
ถึงแม้ว่ากล้องที่บ้านเสียเนี่ยกล้องข้างบ้านกล้องในเส้นทาง
ก็น่าจะมีเบาะแสทิ้งร่องรอยเอาไว้ค่ะ
เนี่ยเข้ามาถึงข้างตัวเลยค่ะ